เดี๋ยวไปดูนะฮะท่านผู้ชมครับที่เพชรชบูรณ์นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งหลอนยาเสพติด แล้วมีการดื่มเบียร์อีกนะ
ถึงขั้นหูแว่วว่าชาวบ้านเนี่ยมาด่ามาว่าเขา
แกปืนลูกซองยาวออกจากบ้านเดินข้ามฝั่งถนนไป
มีบ้านของชาวบ้านคุณป้าสองคนสองพี่น้องแกนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
ยิงใส่เข้าไปเนี่ยเขาตายสองศพเลยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห
ตรงนี้นะตรงจุดเกิดเหตุนะครับ แล้วตอนที่ไปล้อมจับคนก่อเหตุนะครับ

สงัดคำไหลนะครับอายุสามสิบหกปีนะฮะอ่า
ปืนเนี่ยไปยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตสองศพนะครับ

เป็นลักษณะกระท่อม ในหมู่บ้านหนองโปร่งนะครับห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องอาวุธพร้อมเสื้อเกราะกันกระสุนให้พร้อมนะครับ
เพราะว่าคนร้ายมีปืนนะฮะเพิ่งยิงคนตายมาสองคน
สุดท้ายก็ได้ตัวมานะครับท่านผู้ชมครับ นายสงัดคำไหลอายุสามสิบหกปีนะครับ
นี่เป็นพื้นที่ ที่ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
นี่ตอนที่คุมตัวคนร้ายมานะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนายสงัดเนี่ยไปก่อเหตุ
ยิงชาวบ้านเขาในบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่ตะบนบ่อรังนะครับ
เสียชีวิตสองศพนะครับก็คือนางสาวทองยุ่นดีทัพไทยอายุหกสิบหกปีนะฮะ
อยู่ที่ชั้นล่างของบ้านนะครับ คือทางคุณป้าทองยุ่นเนี่ย
ถูกยิงกระสุนปืนลูกซองนะฮะกระสุนเข้าทางศีรษะด้านหลัง
อีกคนนึงเป็นน้องสาวของคุณป้าทองยุ่นชื่อป้าภัยบูล อายุห้าสิบแปดปี
กระสุนเข้าศีรษะเหมือนกัน คือป้าทองยุ่นเนี่ยแกเสียชีวิตที่บ้านเลย โอ้โห
ในที่เกิดเหตุเลยแต่ป้าภัยบูลเนี่ย เจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
และในที่เกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่หนึ่งปลอกนะฮะ
คือลูกซองเนี่ยมันเป็นลูกปลาย อ๋อคือพอยิงออกไปเสร็จปุ๊บมันกระจาย
แล้วโดนสองคนอะ เข้าศีรษะทั้งสองคน เพราะว่าแกนั่งดูทีวีกันอยู่ไง ค่ะ คู่เลย นี่
พอส่องเข้ามามันก็เข้าเข้าศีรษะเลยไง
คือยังไงแต่ละคนจะมีลูกซองติดบ้านไว้สักกระบอกสองกระบอกก็ได้เหรอคะ
แล้วเสพยาอีกเห็นไหม เหล้าเบียร์ก็กินเมาหนักเข้าไปอีก
ถ้าเรามีคนแบบนี้อยู่แถวบ้านของเราทำยังไงนั่งดูทีวีอยู่ดีอะเห็นไหมล่ะ อยู่ยังไงนี่อยู่ในบ้านด้วยอะ
ตายไปสองนะฮะคุณป้าสองท่านนะครับ
นายสงัดเนี่ยถูกคุมตัวได้นะครับจากการสอบสวนเนี่ยพบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสงัดถือปืนลูกซองยาวออกมาจากบ้านบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของผู้ตายทั้งสองคน
ผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยเขานั่งดูทีวีอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน เดินมาถึงเนี่ยยิงใส่เขาก่อนเลยนัดหนึ่ง
แต่มันเป็นปืนลูกซองนะฮะกระสุนเนี่ยออกมาเนี่ยหนึ่งนัดจริงนะฮะ
แต่มันกระจายนะครับเข้าศีรษะของทั้งคู่เลยนะครับ
แล้วนายสงัดก็หลบหนีไปนะครับ ตามไปเจอตัวก็คือจุดที่เป็น สาราเหมือนกระท่อมในหมู่บ้าน
เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกนะครับนี่ทีวีนี่เห็นไหมแกนั่งดูทีวีอยู่
มันก็จะต่ำใช่ไหมเวลานั่งอยู่ แล้วอยู่ใกล้กันนะฮะกระสุนเข้าศีรษะทั้งคู่เลยนะครับ
สงัดยังให้การวกไปวนมานะครับ โดยอ้างว่าโดนด่าก่อน
แต่ไม่รู้หรอกว่าเขาด่าอะไร ฟังไม่ถนัดฟังไม่ชัด
ไม่ได้ดื่มอะไรทั้งนั้น ถูกด่าเดินมาถึงเนี่ย เหรอคะ
เห็นเขานั่งดูทีวีกันอยู่ อ่า แล้วยังไงคะ
ก็เลยยิงใส่ไปเลยนัดหนึ่ง ทั้งทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าด่าว่าอะไรด้วย
แล้วไม่รู้ใครด่าด้วย แล้วก็หนีไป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

ประตูติดกันเลยกำแพงติดกันเลยอย่างนั้นไม่ใช่
นะฮะ เออแล้วไปได้ยินจากไหนเนี่ย
เนี่ยบอกแล้วก็ได้ยินไม่ชัดหรอก

เดินมาถึงเห็นนั่งดูทีวีกันอยู่ก็เลยเอาปืนลูกซองยาวมาในซัดใส่ไปเลยนัดหนึ่ง

ทุกผู้ชมครับตำรวจก็คุมตัวในสงัดไปหาอาวุธนะฮะ
ที่เอาไปซ่อนนะครับอยู่ที่ข้างผนังด้านหลังสาราวัดหนองโปร่งนะฮะ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตรนะครับปืนลูกซองยาวนะครับ
มีทะเบียนนะฮะหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง
อยู่ในรังเพลิงอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วไปตรวจยึดตรวจยึดกระสุนเบอร์สองได้อีกหนึ่งนัดนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะอยู่แถวนั้นพอดีนะครับก็คือทางนางสงกราน
พี่สงกรานเธอบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า
นายสงัดเนี่ยจะมาก่อเหตุอะไรยังไงแล้วจังหวะนั้นเนี่ยนะฮะ
คือพี่สงกรานเนี่ยแกกำลังจะเดินไปบ้านของป้าทั้งสองคนพอดีนะฮะ
ยังไม่ทันถึงเลยมีเสียงปืนดังปั้ง แล้วก็เห็นป้าที่อยู่ในบ้านเนี่ยล้มลงคนหนึ่ง
และอีกคนนึงก็แบบล้มฟุบลง
มีใครเคลียร์ไหมครับ ยายคนแก่ผู้เป็นแม่ที่บ่ตายนะไอ้ลูกสาว ลูกสาวเพิ่นกับมาอยู่นี่สิมาเอิ้นกันไปกินข้าว บัดนี้นี่เพิ่นกับบ่รู้โตซ้ำยายนั่นเดินไปหาอยู่บ้านก็บ่รู้
ตัวว่าเขาสิเฮ็ดหยังพร้อม แต่ยินแต่เสียงตุบคนหนึ่งก็ล้ม อีกหนึ่งกับคนสองก็ล้ม ปืนห้อยลูกปืนบอก

เบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจก็ แจ้งข้อหากับนายสงัดนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของอาวุธปืนนะฮะเรื่องของการยิงปืน
ก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
แต่คำถามก็คือว่า เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ไปด่าไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
เขานั่งดูทีวีอยู่ในบ้านอะ